สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ในวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
พระราหูได้มีการโยกย้ายราศีเข้าทัพราศีเมษค่ะ
แถมได้ตำแหน่งดีอย่างเทวีโชคด้วยนะคะ
ส่งผลทำให้หลายราศีดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไป
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกว่าพระราหูมาให้โชคแบบตรงเต็มเลยค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่ได้รับผลบวกจากการย้ายราศีของพระราหูแบบเต็มเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นราศีที่โดนพระราหูเข้าดวงชะตานะคะ
แถมพระราหูยังมาจากพบลาพะในดวงชะตา
วกกับการมาของพระราหูในครั้งนี้มาแบบไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่ามาในตำแหน่งเทวีโชคค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากในทางโหราศาสตร์นะคะ
ก็ส่งผลทำให้กราฟดวงการเงินของคุณพุ่งทะยานขึ้นทันทีค่ะ
แต่อย่าลืมไปนะคะว่าพระราหูเป็นดาวบาปะเคาะค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะชาวราศีเมษควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการใช้เงินมากจนเกินไปนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่พระราหูมีการโยกย้ายราศีค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองโชคลาภผลประโยชน์นะคะ
หากคุณกำลังหวังในเรื่องของเงินทองรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
จริงดวงชะตาของชาวราศีเมทุนนะคะไม่ได้ดีเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
การงานของคุณก็ถือว่าดีมากด้วยนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกเครียด
ถามว่าพอพระราหูมีการโยกย้ายราศีไปปุ๊บเนี่ย
ความเครียดของชาวราศีมังกรจะหายไปไหม
บอกได้เลยนะคะว่าความเครียดของคุณยังอยู่ค่ะ
แต่อย่างน้อยก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นค่ะ
พอพระราหูมีการโยกย้ายราศีไปปุ๊บนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีมังกรดีขึ้นทันทีค่ะ
หากใครที่ยังไม่มีบ้านยังไม่มีรถ
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านได้รถใหม่ค่ะ
หรือว่าถ้าใครที่มีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มนะคะ
โดยรวมถือว่าฐานะทางการเงินของชาวราศีมังกรดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่ถ้าราศีอื่นอยากจะโชคดีแบบสามราศีนี้
หรือว่าสามราศีที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหมอไก่ก็มีเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากกันค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะก็คือการทำบุญด้วยแสงสว่างค่ะ
หมายถึงความมืดความมัวนะคะ
ถ้าเราทำบุญด้วยแสงสว่างก็เท่ากับการเพิ่มแต้มบุญ
เสริมพลังบุญทำให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ